คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะตัวภรรยาเขาบอกว่าทนอดีตสามีคนนี้ไม่ไหวแล้วจริง
แจ้งความให้จับอดีตสามีของตัวเองนะคะ
บอกว่าอดีตสามีเนี่ยคือเมาอลวาดแล้วก็เหมือนกับทำร้าย
อกจากนั้นภรรยาบอกว่าอดีตสามีคนนี้ กระทำชำราวลูกสาวในไส้ตั้งแต่อยู่มสอง
แต่เธอไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดไม่กล้าไปแจ้งความ
เพราะกลัวว่าจะถูกพรากลูกไป
แต่สุดท้ายทนไม่ไหวแจ้งความให้จับอดีตสามีคนนี้ค่ะ
นางสาวแดงเป็นนามสมมุตินะคะอายุสามสิบสี่เป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

เมาอลวาดทำร้ายข้าวของทำร้ายร่างกาย
ขู่จะฆ่ายกครัวแล้วก็จุดไฟเผาบ้าน ตำรวจไประงับเหตุนี่ค่ะ
ประตูบ้านเนี่ยพังเสียหายข้าวของกระจัดกระจายแล้วอดีตสามีอยู่ในสภาพแบบนี้
ภาพอาจจะมืดหน่อยแต่พอเห็นว่าสภาพคือยังเมาอยู่เลยนะคะ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่อง ภรรยาบอกว่านอกจากให้ตำรวจจับ
เรื่องของการเมาอลวาดทำลายข้าวของจุดไฟจะเผาบ้านเนี่ยนะ

อดีตสามีคนนี้กระทำชำราวลูกสาวตั้งแต่อยู่ม๒
ตัวภรรยาคนนี้บอกว่าทนมานานไม่กล้าบอก

แต่ลูกสาวหนูโดนกระทำชำเรามา ตั้งแต่ อายุ สิบขวบ

ก็ไม่ทราบอะค่ะแต่ชีวิตหนู

แล้วมามีผัวผัวทำกับลูกอย่างนี้อีก

แต่ก่อนแต่ก่อนหนูก็รับไม่ได้ค่ะเพราะว่าเห็นว่าลูกตั้งใจเรียน
หนูกลัวเขาจะพากลูกหนูไปหนูก็เลยอดทน โอ้โห นี่ค่ะ คือตำรวจสพนางรอง
ก็ไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปเจอตัวอดีตสามีคนนี้
แล้วก็จับเรียบร้อยอดีตสามีที่ถูกแจ้งความก็ยอมรับ
ขอโทษภรรยากับลูกในสิ่งที่ทำลงไป
อ้างว่าที่ทำลงไปทุกอย่างก็คือสาเหตุเกิดจากความเมาค่ะ ครับ
คือวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสพนังรองก็สอบปากคำผู้เสียหาย

ผู้ต้องหาก็คือรับสารภาพว่ากระทำชำราวลูกสาวของตัวเองจริง
แต่ก็อ้างเรื่องของความเมานี่แหละบอกว่าทำลงไปเพราะเมา
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้สืบสันดารเพราะเป็นลูกแท้เลยนะคะลูกสาวแท้
ส่วนความผิดฐานอื่นก็จะต้องมีการสอบสวนเพิ่ม
พอสอบปากคำเสร็จก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ทำเรื่องส่งฝักขังคัดค้านการประกันตัวค่ะ